คุณผู้ชมฮะ มาดูครับแรคคูนกับงูเหลือม คิดว่าใครชนะ
เอาไปดูเลยนี่ครับนี่แล็คคูณ ธรรมดาก็น่าจะโดนงูเหลือมรัดตาย โอ้โห
เคยได้ยินแต่พังพร กับ ตะบู อ่า ถูกกลืนเข้าท้อง
คุณวรพรว่าใครชนะอะ ถ้ามันสู้กัน โอ้มันก็คนละแบบเนาะ อ่า
เห็นซากนี้ไหมฮะ มันคือซากแรคคูนหรือซากงูคะ?
คือซากงูเหลือมตัวเบิ้ลเลอร์ครับ คุณผู้ ชมฮะ โอ้โหโดนเหรอคะ โอ้ โห
พอถึง เวลามันจะเอาชีวิตรอดแล็คคูนเนี่ยนะครับ เละ เลยอะ
ถลกหนังงูตัวนี้กินจนเหลือซากแค่นี้ครับคลิปนี้เป็นไวรัลมีคนมาคอมเมนต์เพียบเลยฮะ แล้วบอกว่า
สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำสัตว์เลื้อยคลานพวกปลากินไข่กินซากสัตว์
ดูหน้ามันสิหน้าก็ไม่โหดนะทำไมโหดจังเออทำไมโหดจัง